หนึ่งเรื่องเราจะพาไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านในจังหวัดพังงาค่ะ
มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วการเข้าป่าไปตามหากลอย
กลอยเนี่ยนะถือว่าเป็นของกินยอดนิยมในสมัยโบราณเลย
ปัจจุบันหลายคนอาจจะไม่รู้จักแล้ว
แต่ว่าการที่เราขุดกลอยมาได้แล้วไม่ใช่ว่าจะเอามาประกอบทำอาหารได้เลยนะ
มันต้องมีวิธีการที่เขาเรียกว่ากำจัดพิษของกลอยก่อนด้วยนะคะ
เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมตั้งแต่การเข้าป่าหากลอย
แล้วก็กำจัดพิษของกลอยแล้วมาปรุงเป็นเมนูอาหารเลย
ติดตามกันได้จากรายงานค่ะ
นายสนิทเปรมจิตอายุ ห้าสิบหก ปี
ชาวอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา
พาเข้าป่าไปตามหากลอย
ของกินที่จะนำมาทำขนมหวานยอดนิยม
ที่กว่าจะได้กินไม่ใช่เรื่องง่าย
ต้นกลอยต้นนี้นายสนิทปลูกไว้เมื่อสี่ปีก่อนค่ะ
ลักษณะของใบกลอยก็ดูไม่ต่างกับต้นไม้ใบย่าชนิดอื่น
แต่ถ้าสังเกตดีๆ จะ สังเกตว่ามีใบ ย่อย สามใบเรียงสลับกัน ด้านด้านเดียวนะมีสามภู ครับ ด้านละสามใบ
เป็นไม้เถาล้มลุกมีหนามรอบเถา
เลื้อยพันขึ้นไปตามต้นไม้ใหญ่
หัวกลอยมีลักษณะคล้ายกับหัวมันเทศ
ต้องใช้จอบหรือเสียมขุดขึ้นมา
การขุดต้องกักขนาดความใหญ่ของหัวกลอย
พยายามอย่าให้ คมเสียมไปโดน เนื้อ มันเป็นชุบนะครับเนี่ย

การขุดต้องใช้เวลาและต้องออกแรงมากหน่อย
หนึ่งต้นจะมีหัวกลอยประมาณ สามถึงสี่ หัว
บางคนถ้ารู้จักสังเกตดี

หนักเป็นสิบกิโลกรัมก็มี
กลอยที่ขุดขึ้นมาใหม่จะต้องระวัง

การหยิบจับด้วยมือเปล่าอาจทำให้เป็นผื่นคันได้
ลอยที่ได้ก็จะนำมาปอกหั่นสไลด์บาง

แล้วก็นำไปแช่ในน้ำที่ไหลผ่าน

สังเกตจนน้ำล้างมีลักษณะใส
จากนั้นก็นำมาผึ่งให้แห้ง
ต่อมาก็เตรียมนำกลอยมาเป็นขนมข้าวเหนียวกลอยได้เลย
วิธีการทำขนมข้าวเหนียวกลอย

ข้าวเหนียวดำผสมกับข้าวเหนียวขาว
งาดำงาขาว น้ำตาลทรายขาว
เกลือ แล้วก็ใบเตยหอม

มานึ่งพร้อมกันครึ่งชั่วโมง

ก็ให้นำมะพร้าวไม่อ่อนเกินไป

จากนั้นก็นึ่งต่ออีกห้านาที

ยอดนิยมของคนโบราณแล้ว

และครอบครัวก็ได้ทำข้าวเหนียวกลอย
จำหน่ายราคาถุงละ ยี่สิบ บาท

ก็ทำขายเล่ขายก็ขายยากอยู่

ให้เขากับไอ้ท้ายแก้วนะ

ขายยากเพราะว่า

มันไม่อร่อยบ้างอะไรบ้างถึงลองผิดลองถูกมาสามปี

ใช่ไหมแล้วก็ลองขายดู
เอาไปร้อยถุงสองร้อยถุงแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
ถ้าไปนั่งขายก็ขี้เกียจ

ทุกหน่วยงานราชการจะขายได้หมด

ก็สามารถดื่มแก้น้ำเหลืองเสีย

แก้ปวดตามข้อได้ด้วย
ส่วนรากหากนำไปบดให้ละเอียด

ใบยาสูบใบลำโพงหรือพริก
เพื่อฆ่าหนอนในแผลสัตว์ได้อีกเช่นกันค่ะ